กับโจ้เนี่ยเปิดใจผ่านสปิกเกอร์โฟน
เปิดใจผ่านการโฟนอินฮะว่าที่ทำไปทั้งหมดนี้

ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไล่มาใหญ่สุดเลยแหละ
ตั้งแต่ท่านผอบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

คอยถือมือถือใกล้ใกล้ไมค์ด้วย

ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า
หรือทำให้ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ย

ยืนยันต่อว่าไม่ได้มีการรีดไถแต่ประการใด
ฮะไม่ได้มีการรีดไถหรือคุมหัวขนาดนั้น

แต่เป็นการรีดข้อมูลยาเสพติด

รับว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ถูกต้อง

ห้ามแล้วแต่ผู้กำกับโจ้ไม่ฟังเอง
ฟังเสียงผู้กำกับโจ้ฮะ ผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้ แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง มียาไอซ์หนึ่งกิโล แล้วก็ยาบ้า
ว่าเป็นเคสใหญ่ ผมก็เคยลงก็ลงไปดู พยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริง
ผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง
แต่สิ่งที่ทำไปอะ
ต้องการเอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติด
ที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ
ส่วนลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิด
เพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับ
ลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้ว

เพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้อง

ทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับ

ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว

เหตุการณ์นี้เนี่ยเอาถุงคลุมหัวจริงไง

เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาเห็นหน้าว่าใครเป็นคนทำนะครับ
สาบานวนไปวนมาพูดกลับมาเรื่องนี้อีก
ก็คือยืนยันสาบานว่าไม่ได้เป็นการเรียกเงินของผู้ต้องหาแต่ประการใด

สาบานต่อพระที่ห้อยคอเลยฮะ
ว่าไม่มีการเรียกรับเงินใดทั้งสิ้น
ฟังต่อ ผู้กำกับโจ้ฮะ

แล้วก็ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น

ผมมีเจตนาตั้งใจที่จะทำงานครับ

ไม่ให้ลูกหลานประชาชนติดยาเสพติดครับ
ผมต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนเลยครับ

เพราะการที่เราไป คุมหัว

สามเนี่ยผมกราบขอโทษท่านผบตร.

ถุงสองใบก็ไม่ได้เป็นการรีดเงิน

แต่ที่สำคัญอ้าวแล้วฆ่าเขาแล้วอะ

ก็ยอมรับว่าเป็นคนสั่งเอง
รับว่าเป็นคนสั่งถอดกล้องวงจรปิดเอง
เพราะว่าตกใจนี่ตกใจแรงมากนะ
ถอดทั้งหมดเลยกล้องวงจรปิด

มีเวลานะฮะเชิญฟังอีกรอบหนึ่ง ตอนนั้นก็บอกตรงๆว่ามัน
เหตุแล้วมันช็อกครับ ผมก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ผมก็อายุน้อย แล้วก็ประสบการณ์น้อยก็ยอมรับผิดว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกให้ดำเนินการ ผมเป็นคนสั่งเองครับ แต่ถ้าดูประสบการณ์คือเป็นถึงผู้บังคับบัญชาในสถานีอย่างเงี้ยค่ะการถอดกล้องวงจรปิดออกเนี่ยมัน
ก็ไม่ใช่วิธีทางที่จะต้องถอดออกนะหลังจากที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูฟังไม่ขึ้น บางกล้องบางแต่แต่จริง ๆ ที่ของบางทีมันมีมันจะมีกล้องบางตัวเสียซึ่ง
ผมผมว่าสั่งให้เปลี่ยนตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเอ้ยไหนๆก็ไหนๆก็ผมก็เลยบอกให้ถอดเลยครับ แล้ว ไม่ทราบครับกล้องวงจรปิดในห้องไม่ทราบว่ามีครับ อ้าวคุณเอาไปใช้ที่บริษัทคุณได้
กล้องวงจรปิดเสียถอดเลย

แต่เขาก็พูดแบบฉะฉาน
ผบตรกับรองผบตรแล้วคุยกันตอบโต้กัน

คือลำดับเรื่องราวได้ถ้าถ้าฟังแบบว่า

คือท่านผบตรไม่ได้ถามอะไรท่าน เลยนะฮะ เออเออ

แล้วที่สำคัญเนี่ยที่มันเป็นกรณีพิพาทระหว่างสองทนายคนดัง
ว่าคนหนึ่งได้คลิปแล้วไปขอตบทรัพย์ท่านภูมิกับโจ้หรือเปล่า
ภูมิกับโจ้ยืนยันนะฮะว่าไม่มีเรื่องแบบนี้
แต่ประการใดแล้วเงินสามหมื่นให้ไปอุดปากพ่อแม่เขาหรือเปล่า
พ่อแม่ของมาวินก็ยืนยันเหมือนกันว่า
เงินนั้นไม่ใช่การอุดปากแต่เป็นการช่วยงานศพเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้ภูมิกับโจ้โดนจับเรียบร้อยนะ
ค่ะคือเมื่อวานตอนที่มีการแถลงข่าวเนี่ยนะคะ
ก็เปิดโอกาสให้สื่อได้สักถาม
คุณสิริวัณรักษัตริย์นักข่าวของไทยรัฐ
ใช่ครับ ไปถามด้วยก็พยายามถามนะครับ
ประโยคหนึ่งถามว่ารู้สึกยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย
เอาคลิปมาเปิดเผยผู้กำกับโจ้รีบลงเลยค่ะ

อีกคนนึงนี้ ที่ถูกตั้ง ข้อสังเกตว่าตัดบทจบเหมือนกันนะคะ
แล้วดูท่าทางท่าจะหงุดหงิดด้วยนะคะก็คือ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองพบตร.
คือดูคลิปเองดีกว่าคุณผู้ชม

ผู้กำกับโก้ผู้กำกับโจ้รู้สึกยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำคลิปมาเปิดเผยคะ เอ่อผม
ขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับท่าน ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเอ่อไม่ไม่ ขออนุญาตหยุดเท่านี้นะครับ ผมขออนุญาต ให้การเท่านี้ครับ

ผมต้องกราบขออภัยคือ
หลายอย่างมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนะครับ
ก็ผมคิดว่าแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ

ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ทีหลัง นะครับ
ไม่งั้นก็มันจะเสียหายกับรูปคดี
ถ้าคุณถามอย่างนี้กันหมดก็ก็เจ๊งนะครับ
ไม่ต้องดำเนินคดีส่งฟ้องตอนนี้เลย
หรือไม่ส่งฟ้องเลยแล้วแต่

ผมคิดว่าแค่นี้มันมันเกินพอแล้วนะครับ

ทุกอย่างรายละเอียดให้ไปอยู่ในสำนวน
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันแล้วว่าทุกอย่างเป็นธรรมครับ บังคับ
ช่วยเอามือคุณมาเกาหัวผมแทนหน่อยได้ไหม

โอ้จะเสียรูปคดี

ความสัมพันธ์ระหว่างภูมิกับโจ้กับคุณใบเตยนะฮะเขาบอกว่าไหนว่าเป็นแค่คนคบหาดูใจกัน
แต่งงานกันแล้ว อ่านะฮะเอามาดูสังคมออนไลน์แชร์ภาพจากเพจ เออคล้ายไหม
ราชการตำรวจกับแฟนสาวสวมชุดไทยนี่แหละฮะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่เจ็ด
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต้นปีครับนะฮะพร้อมกับเขียนข้อความระบุว่ากราบขอพรและรับ
ประธานน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราชสกลสมหาสังคปรินายก
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่ ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
ทำให้เกิดคำถามตามมาอีกว่าทั้งคู่กำลังคบหากันหรือตกลงปลงใจใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว
ทำให้ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายครับอาทิบอกว่าแค่เพื่อนค่ะพ่อ
แค่เฟื่อนเท่านั้นนะฮะนี่นะฮะคนในเน็ตนะครับ
ไม่ใช่คนในครอบครัวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องที่เห็นที่เกิดขึ้นครับ
ล่าสุดนะครับคุณปลาฟีนาเล่เจ้าพ่อเวดดิ้งชื่อดังเจ้าของเพจฟีนาเล่
ในงานพิธีตรงนั้นน่ะนะไม่ใช่พิธีของคุณใบเตยกับแฟนนุ่ม
ซึ่งทั้งคู่เพียงแค่ไปร่วมงานของพี่ชายของคุณใบเตย
แต่ด้วยการที่ต้องไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช
จึงใช้คำที่เหมาะสมในการเขียนโพสต์ลงไปในเฟซบุ๊กของทางสตูดิโอ
แต่เนื่องจากคำว่ากราบขอพรและรับ รับประทานน้ำพระพุทธมนต์นะฮะ
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทางปลาฟีนาเล่ก็กราบขอโทษทุกท่าน
ที่ทำให้เข้าใจผิดหากอ่านดีจริงไม่มีคำไหนเลยที่เขียนว่าแต่งงาน
นะฮะ ครับตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นหน้าท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาคหก
สักเท่าไหร่นะฮะก็จะเห็นท่านรองผู้บัญชาการ
จะเห็นท่านผอบตรเห็นท่านรองผอบตรนะครับ
แต่คดีนี้ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับท่านผู้บัญชาการภาคหกอยู่แล้วนะฮะ
แต่เรื่องนี้ตอนนี้ภูมิกับโจ้อยู่โรงพักเมืองนครสวรรค์แล้ว
ไปไปมามีโซเชียลมีเดียก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเห็นความเลี่ยมสะอาดใสของห้องขังโรงพักเมืองนครสวรรค์
เพราะก่อนหน้านั้นเขาก็ทำความสะอาดอยู่แล้ว
แต่งานนี้เหมือนทำความสะอาดรอนายรอใครนะรอนายไง
นายก็คือภูมิกับโจ้เนี่ยเคยใหญ่สุดในโรงพักแห่งนี้

ทำความสะอาดเอี่ยมอ่องเรียบร้อยฮะคุกโรงพักรอนายเรียบร้อยทำความสะอาดเป็นอย่างดี
มองด้านนอกมองด้านหน้ามองด้านในฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิดแถมท้ายให้อีกต่างหากฮะ
นี่มองมองไปข้างใน คือปกติไม่สะอาดอย่างนี้เหรอเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าว่าเขาทำความสะอาดรอนายครับ

ว่ารอบนี้มันเอี่ยมอ่องอรไทยจริง
ขยับย้อนกลับไปอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
ท่านผบตรเมื่อสักครู่นี้ที่มีการแถลงข่าว
มีการแถลงข่าวแล้วก็จะมีผู้กำกับโจ้ speakerphone phone in อยู่
จริงแล้วเนี่ยคนที่เขาดูข่าวเนี่ยเขาก็ดูข่าวการแถลงข่าว
เขาก็ดูข่าวท่านรองพบตรออกอาการร้อนหน่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอโลกโซเชียลมีเดียบอกว่าเราเครียดกันเกินไป
กับคดีภูมิกับโจ้ไปไปมาเลยมองไปทางขวา
หมวดไวกิ้งฮะหมวดไวกิ้งร้อยตำรวจโทยิงไวกิ้ง
หรือร้อยตำรวจโทยิงพัทรสยาเริกรัฐ
เป็นนรตรุ่นเจ็ดสิบสองเลยนะฮะ

คือความสวยก็ส่วนหนึ่งความเก่งก็อีกส่วนหนึ่ง
เก่งขนาดไหนพูดได้สามภาษา

ไม่ธรรมดานะความสามารถขนาดนี้นะฮะ
และที่สำคัญร้องเพลงเพราะอีกต่างหาก
แล้วไปมาทำไมมาดังสักขนาดนี้ได้
ก็ด้วยความสวยไงด้วยความสวย

มันมีออร่า มองครึ่งหน้าออร่าก็ทะลุให้เห็นแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

ตกลงเป็นใครมาจากไหนเขาเป็น ตำรวจไง เห็นไหม เห็น

เขาเป็นทศหรือเป็นนายตำรวจติดตามโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เป็นเนี่ยเป็นทศติดตามขอบคุณมากทีมงาน
นะฮะเอาภาพหน้าท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมา
เราจะจำแต่ท่านท่านรองโฆษกที่ แถลงข่าวบ่อยๆนะฮะ ใช่
นี่คือเมื่อสักครู่นี้หมวดไวกิ้งเป็นทศของโคศก
สตชก็คือท่าน ยิ่งยศท่านนี้แหละนะฮะ
กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียว่าความสวยทะลุแมสที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นเรื่องแบบเอาอารมณ์เบาขำเบานะฮะ
แทรกมาในเรื่องของผู้กำกับโจ้ออกมาได้ครับ อะไรฮะ พี่ต้นอ่านไปผมก็
ดูภาพอินเสิร์ตไป สบายใจดี เพลินเลยนะ สบายใจสบายตา